คนนี้อย่ากระทืบดิฉันนะคะ ฉันเล่า ตามข่าวนะคุณสงกรานต์ เพราะว่าภาพนี้คุณผู้ชมไม่ขึ้น ภาพไม่ดู เป็นภาพที่เขาลงนะคะในในในเพจอันนึงละกัน เพราะเราต้องโยนไปให้เขานะคะ เจ๊เผือกนะคะ ค่ะ อืมค่ะ
ตอนแรกมันภาพนี้มาสักพักแล้วแหละแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งน่ะดิฉันก็ไม่รู้จริง

เป็นตัวแมวตัวอะไรเต็มไปหมด

ว่าตกลงเนี่ยเขาพาไปเยือนถิ่นเขาใหญ่โบนันซ่า
ที่มิ้นเคยไปมาแล้วหรือเปล่า

ตลอดตอบแทนเพื่อนนะคะ

ซึ่งมีน้องชายอยู่ข้างมาพูดเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่า

ก็มีมีคนส่งส่งลิงก์อะไรมาให้ดูค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ทราบเลยว่าเมื่อไหร่ยังไงค่ะ

เหมือนจังหวะที่เรารู้จักกับทุกฝ่ายทุกคนก็เข้าใจในในคำถามที่จะถามเข้ามาค่ะ
ไม่น้อยแต่ว่าก็ตอบตามความจริงเท่าที่ทราบจริงค่ะ
เรื่องส่วนตัวของเขาก็อย่างที่เคยบอกค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยคุยหรือว่าไม่เคยถามค่ะ
ไม่มีไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยค่ะ ใน

นี่เลยวันก่อนใส่วิกจิกเสื้อพี่สาวมาใส่แล้วถ่ายรูป
แล้วก็มีข่าวเขาเล่นแบบคู่จิ้นคู่วายนะคะ

จริงรูปนี้ฉันดูว่าเขาเหมือนใครรู้ไหม

ก็เลยต้องถามจริงว่าม่อนตกลงเป็นหรือเปล่า

ไม่รู้นะคะแน่นแบบนี้ก็เป็นได้นะจ๊ะ

แล้วคือแบบอยากให้คลิปมันดูแบบตลกขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็คือยืมชุดพี่มิ้นมาใส่
ก็คนจะเข้าใจผิดกับพี่บอมครับ เออ
แล้วยังไง อยากอยากจะ อยากจะบอกอะไรแฟน แล้วยังไง เรื่องนี้
เป็นแค่คู่จิ้นกันแล้วกันครับอย่าให้เป็นคู่จริงเลย

เพราะว่าสาวๆก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นยังไง

แฟนชื่อใบเตยเล่นสงครามนางงาม

ทำใจไงว่าเหรอมีแฟนมาดีคืนดีมาจิกวิกใส่